บุคคลซึ่งไม่ใช่เจ้าตัวเนี่ย มอบอำนาจให้ไปฟ้อง
สมมุตินะครับอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ยกำ
โดยนายกไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ
แต่สุดท้ายแล้วนายกถูกด่าแบบนี้
คุณแลมโบ้คิดว่ามันควรไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ไม่ผมถามว่าถ้าเกิดมีคนไปฟ้องเนี่ย

เอาก็ต้องไปคุยกับคุณตะวันคุณเพชรคุณ

ในมุมมองของปัญเจกชนทั่วไปเนี่ย
แล้วคิดว่านายกจะเสียหายไหมกับการที่มีบุคคลอื่น
ไปทำทำธุรกรรมทางคดีกฎหมายแบบนี้แทนนายก
เนี่ย เดี๋ยวคุณเพชรรู้ยังว่าคุณศรีสุวรรณเขาไปจะไปร้องเรื่องอะไร
ไม่ผมถามว่าในเคสถ้าไปร้องเนี่ย
คุณคิดว่านายกจะเสีย หายไหม ผมกำลัง ตอบ ว่า
ผมกำลังจะตอบว่ามันไม่เกี่ยวกับนายก

พี่ภาคภูมิ ลองบอกเขาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผม คุณ
พี่ลัมโบ้คืออย่างนี้คุณเพชรเขามองว่า
การที่มีคนออกมา วิพากษ์วิจารณ์ คุณโน๊ตอุดม
การที่มีคนออกมาปกป้องนายกพลเอกประยุทธ์

ว่าจะไปยื่นตรวจสอบหรือยื่นฟ้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันเป็นผลเสียกับพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
อ่ามันเป็นผลเสียกับกับนายกไหม พูดตรงนะ
พี่ลัมโบ้พูดตรงนะพี่ลัมโบ้นะ ผมกำลังจะบอก
อย่าง อย่างพี่ลัม โบ้ออกมา พูดว่าออกมาพูดแล้วให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เนี่ยว่าคุณเพชรเข้าใจ ผิด

เรื่องที่บอกว่า คุณโน๊ตไปรับงานใครมาหรือเปล่า
ที่ที่คุณให้สัมภาษณ์อย่างนี้

ก่อนอย่าเพิ่งสวน ผมกำลังบอกว่าคุณศรีสุวรรณน่ะคุณฟังเขาให้สัมภาษณ์หรือยังว่าเขา
ไปจะไปร้องเรื่องอะไรเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าที่เขาไปร้อง เกี่ยวกับนายกฟังก่อนนะไม่ได้ เรื่องม็อบเรื่องม็อบ
แต่เขาไปร้องประเด็นเรื่องที่
นายคุณโน๊ตเนี่ยไปเรื่องยุโยงให้
คุณลงถนน ไปยุโยง อ่าใช่ใช่ใช่

แล้วไปดำเนินคดีกับคนที่พูดถึงนายกในแง่ไม่ดีเนี่ย
คนที่เสียหายเนี่ยจะเป็นนายกไหมที่อยู่เฉยแล้วก็ไม่ได้สั่งเลย
พี่แลมโบ้คิดว่านายกจะเสียหายไหมครับ
ล่ะจะไปฟ้องใครล่ะเป็น มามาปกป้องนายก ใครก็ได้
ยกเสียหายผมถามในเคสที่ไม่จำเป็นต้องเป็น
ต้องบอกเขาก่อนไม่งั้นเขาก็จะบอกไม่ถูก ไม่ไม่จำเป็นเป็นเป็นคนทั่วไป
ใครก็ตามที่อาจจะโกรธพี่โน๊ตหรือใดๆ
แล้วก็กระทำการใดๆที่จะทำให้พี่โน้ตเสื่อมเสีย
หรือถูกดำเนินการทางกฎหมายเนี่ย

แล้วพี่พี่พี่แลมโบ้คิดว่าตัวนายกเองเนี่ย
จะได้รับความเสียหายจากการกระทำนี้ไหมครับ

ผมก็ตอบได้เลยบอกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย
คุณพูดมามันก็ยังไม่มีใคร
ข้อที่สองคุณจะมาสมมุติทำเพื่ออะไร

ก็อยากก็ผมต้องการสมมุติว่า
ถ้าเกิดแบบนี้คนที่

พี่แลมโบ้ฟังนะ ถ้าเกิดแบบนี้
คนที่จะเสียหายก็คือตัวนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอก
สำหรับคนที่รักนายกมากๆเนี่ย

ในการบอกว่าปกป้องนายก

คนที่เห็นต่างคนที่ไม่ชอบนายกเนี่ย

ที่พวกคุณกำลังรักและเทิดทูนอยู่

ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาจจะไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเลย

คนที่เขาถูกตำหนิต่อว่าเขาอาจจะไม่
ได้เดือดเนื้อร้อนใจแต่มีคนใครก็ไม่รู้ที่รักและเทิดทูน
ไปดำเนินคดีสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าบุคคล
ซึ่งถูกกล่าวถึงไม่ได้มีความเดือดเนื้อร้อนใจ
กลับกลายเป็นถูกตำหนิต่อว่าจากคนในวงกว้างแทน
เชกเช่นเดียวกับนายกนะปัจจุบันนี้ที่ผมถามนั่นแหละครับเป็นประเด็น

หนึ่งหนึ่งสองก่อนหนึ่งหนึ่งสองคุณเพชรเห็นด้วยใช่ไหมกับคนออกมาเคลื่อนไหว เห็นด้วย
เห็นด้วย ผมต้องการยกเลิก ถ้ายกเลิกไม่ได้ก็แก้ไขครับ คุณรู้ได้ไงว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่เดือดร้อน ไทยคุณคิดได้ยังไงคุณจะตอบแทน ข้อที่สอง มันมันจะมันจะ มันจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเลยไปเลยประเด็น
ในขณะนี้ยังไม่มีใครไปทำหน้าที่ตรงนี้
แล้วคุณมาแต่สมมุติได้ยังไงในเมื่อนายกเองเนี่ย
แล้วจะมาบอกว่าเดือดร้อนถึงนายกจะไม่เดือดร้อนถึงนายกไหม

ไม่ว่ากันแล้วแต่สังคมตัดสิน ถูก

ใครจะมาปกป้องนายกเนี่ยระวังเนี่ย
ผลเนี่ยมันจะย้อนกลับไปที่ตัวนายกเองจะเสียหายเอง

รวมทั้งคุณศรีสุวรรณด้วยซึ่งไม่เกี่ยวกับทางฝั่งของรัฐบาลนะ
คือเรื่องคุณโน๊ตอุดมไปพูดในเวที
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง